เริ่มกันที่กระแสที่กำลังเป็นที่ฮอตฮิตอยู่ในขณะนี้
สำหรับละครเรื่องบุภเพสันนิวาสตอนนี้อารวาสหนักมากจริง
คุณผู้ชมคะแต่ว่าอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูคลิปนี้ของพี่หมื่น

แต่พอเปลี่ยนอเจ้าที่ไม่ใช่การะเกดเท่านั้น
คุณผู้ชมค่ะความฮาบังเกิดทันทีแล้วบอกเลยว่าเขาเปลี่ยนลุคไปมากเลย
พี่หมื่นจะเปลี่ยนลุคยังไงเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้พร้อมๆกันก่อนเลยค่ะ คันฉ่องด้วยห้อง
อเจ้า ชัดแล้วหรือ คุณพี่หมาย
ความว่าอยากให้ข้าดูผู้หญิงที่คุณพี่รักในคันช่องใช่หรือไม่เจ้าคะ ให้ไปส่องหนังหน้าตัวเองให้ไปส่องหนังหน้าตัวเอง ดูหนังหน้าตัวเองบ้างสิเนี่ย ตีนกาก็เยอะเหี่ยวก็
ฉันทุบคันช่องแตกแล้วค่ะ นี่อยากจะเฟี้ยงหน้าม้าเลยใช่ไหม
คนก็มโนไงว่าเออเนี่ยเป็นตัวเองถึงจะเป็นพี่พุดเดิ้ลก็เถอะนะ

ตอนนี้เป็นได้แค่พันปั๊ก
จะเป็นอะไรก็เป็นไปเถอะแล้วแต่คุณเลยนะคะ
แต่ต้องบอกว่าไม่เสียแรงจริงนะคะที่พี่หมื่นเนี่ยเป็นขาแรปแห่งกรุงศรีนะคุณผู้ชม
พอเปลี่ยนจากนางเอกเบลล่ามาเป็นพี่พุดเดิ้ลเท่านั้นแหละค่ะ

ความหมายในการส่องคันช่อนก็เปลี่ยนไปในบัตรดนทั้งแววตาท่าทางรวมไปถึงคำพูดด้วย
ที่ฉันทำได้เพลงแรปเขาเนี่ยคือกรเกดเก็ด

เฮ้ยพอเหอะเดี๋ยวคุณดูไม่เก็ต